เพราะว่ามื้อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายของการกินเจ
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะในหลายจังหวัดนะคะก็มีการจัดพิธี
เป็นพิธีส่งพระส่งเทพเจ้ากลับสวงสวรรค์
เป็นการปิดฉากการถือศีลกินผักนะคะ
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
ที่สารเจ้าในจังหวัดตรังมีการจัดประเพณีถือศิลป์กินเจ
ถือศีลกินผักประจำปี
ก็มีการประกอบพิธีส่งองค์กิ๋วหวงฮุดโจ้
กลับสู่สวงสวรรค์หรือว่าชาวตรังเนี่ยเขาจะเรียกว่าส่งพระส่งพระนะคะ
ซึ่งก็เป็นวันสุดท้ายของการจัดงานในปีนี้
โดยที่สารเจ้าพ่อหมื่นรามถนนรัศดาที่ตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองตรัง
ในเขตเทศบาลนครตรังเนี่ยถือว่าเป็นศาลเจ้าเก่าแก่อีกจุดหนึ่ง
แล้วดูสิคือคนที่มาร่วมในพิธี
ก็จะนุ่งชุดขาวห่มชุดขาว
มาร่วมพิธีมากันประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย คนนะคะ

ใช่ค่ะก็เข้าร่วมพิธีเวียนทูบเวียนเทียน
หลังจากนั้นก็มีการประกอบพิธีส่งพระ
ซึ่งก็จัดพื้นที่ให้กับผู้ที่ถือศิลป์กินเจ
แล้วก็มีการให้ทูบหนึ่งดอกเพื่อร่วมกันจุดส่งพระ

เข้าประทับทรงประมาณสิบองค์

จะมีผู้ที่ถูกพระหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าจับ
ก็จะแสดงอาการต่างๆเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
ส่งเสียงร้อง ใช่ค่ะแสดงอาการทางกาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้านะ
พอสิ้นสุดเสร็จสิ้นพิธีเนี่ยนะคะ
คนเหล่านี้ก็สลบซึ่งเขาบอกว่าตามความเชื่อเนี่ย
คนเหล่านี้มีโอกาสที่จะเป็นร่างทรง
มีโอกาสที่จะเป็นม้าทรงในปีถัดไปด้วย
ครับ เนี่ยค่ะแล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะจะมีพิธีส่งองค์เง็กเซียนฮ่องเต้
ช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงยี่สิบสองนาทีนี่ใกล้จะถึงแล้วนะคะ
ตามเลิกนะ ใช่แล้วเดี๋ยวตอนบ่าย
ก็จะมีพิธีเป็นพิธีทิ้งกระจาด
เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
นี่เป็นบรรยากาศที่ตรังนั่นเองนะคะ
ขยบพาคุณผู้ชมมาดูที่จันทบุรีหน่อยค่ะ
จันทบุรีเนี่ยเผชิญกับน้ำท่วมก็จริง
แต่ถามว่าเป็นอุปสรรคไหมไม่นะคะ
ไม่ได้เป็นอุปสรรคของคนที่มีจิตศรัทธา

มีการจัดพิธีเป็นพิธีแห่อันเชิญเทพเจ้า

ซึ่งถือว่าเป็นพิธีสุดท้ายของการกินเจค่ะ

เมื่อช่วงตีหนึ่งจะมีการใช้ ขบวนรถแห่
เทพเจ้าจากโรงเจไปที่ท่าน้ำสะพานวัดจันทนาราม

บรรยากาศเนี่ยถือว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา

นอกจากเรื่องน้ำท่วมแล้วก็กังวลเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ ครับ

อนุสงฆ์ของการกินเจตลอดทั้งเก้าวันที่ผ่านมานะ
ก็จริงก็เราก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
แต่ทีนี้เราไปถามหมอช้างทศพรศรีตุลามา
หมอช้างบอกว่าหลังกินเจครบแล้วนั้น
เราควรจะต้องไปทำยังไงต่อรู้ไหมคุณ
ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากศาลเจ้า
แต่ว่าจะเป็นที่ไหนอย่างไรนั้น

เพราะเราเคร่งถือศีลกินผักมาเก้าวันแล้ว
หลังเก้าวันเราต้องทำยังไงต่อฟังหมอช้างฮะ
นอกจากที่จะกินเจแล้วนะครับก็มีการ ปฏิบัติตัวนะครับ
ในเรื่องของความเคร่งครัดต่อศีลนะครับไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่โกหก
อันเนี้ยมันก็เป็นบุญกุศลที่ได้เหมือนกัน
พอครบในช่วงของเก้าวันการกินเจแล้วเนี่ยนะครับ
คนที่ นับถือในเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนะครับ

เพราะเขาถือว่าช่วงเวลาที่บริสุทธิ์จิตใจเราบริสุทธิ์เนี่ย
เวลาอธิษฐานขอพรเนี่ยพลังเนี่ยหรือสื่อเนี่ยมันจะตรงได้ง่ายเนี่ย
ถ้าเกิดคนที่เขากินเจกันแบบแบบ full option จริงๆเนี่ย

ก็คือวันที่สิบห้ามื้อเช้าเป็นเป็นมื้อทิ้งสุดท้าย
ถ้าเขามีโอกาสเขาก็จะไปขอพรตามวัดตามสรรเจ้า
คนก็จะชอบไปนะครับอย่างองค์พระโพธิสัตว์กุนอิม
นะครับก็มีย่านอย่างเยาวราชมูลนิธิเทียนฟ้า
ไปขอพรกับองค์พระโพธิสัตว์ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในกลุ่มของมหายานนั่นเอง
หรือแม้กระทั่ง สิบหก สิบเจ็ด ที่เป็นวันหยุดเนี่ยนะครับ
ก็ใครที่มีโอกาสอยากจะไปขอพรไหว้พระนะครับ

ก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับเติมพลังให้กับเรา
นี่แหละครับก็ถือว่าเป็น ช่วงของการเติมบุญไม่ได้

สิ่งสำคัญคือเราได้ทำบุญทั้งกายแล้วก็ใจด้วย
เบียดเบียนสัตว์ไม่เบียดเบียนสิ่งอื่นในโลกใบนี้ด้วย
คือเหมือนกับเราทำดีแล้วพอกายเราสะอาดใจเราสะอาด
หลังจากนี้ขอพรมันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น
อนุโมทนาบุญนะครับ